มากันต่อเผื่อใครชอบแบบอาหารซีฟู้ดชอบกินหอย
หอยเนี่ยเวลาเราซื้อบางทีเราไม่เห็นว่าในหอยอะมันตัวใหญ่ตัวเล็ก

เออมันสดไหมมันเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นแม่ค้าเขาก็เลยมีวิธีการขายหอยให้คุณลูกค้าดูแบบสดไปเลยจ้า
นี่ เรียกว่าแกะกันมาเป็นตัวตัว เฮ้ยใจใจเลยนะ
แช่ในน้ำแบบนี้ให้เห็น บางทีนี่ไปซื้อหอยนี่ไม่ได้เห็นหอยก่อนนะ
เอ้ามันอยู่ในฝา นั่นแหละ
ปิดเอาไว้บางทีไม่รู้ ต้องลุ้นบางทีเห็นหอยใหญ่ใหญ่เปิดมาข้างในอาจจะ
ว้ายนิดเดียว เออแบบนั้นแหละ
มันก็ไม่แน่ มันก็ต้องลุ้นถูกไหม
แม่ค้าเลยบอกว่าเอางี้แล้วกันไหนก็ไหนเปิดโชว์มันไปเลย
เปิดหอยโชว์ไปเลยจ้า
แล้วก็ขายอยู่ที่ตลาดนัดกลางทุ่งในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ระยองเหรอ เอาร้านนี้เขามีอาหารทะเลสดมากมายนะ
มีปูมีหอยนางรมแล้วก็คือแกะแล้วโชว์ให้สดให้ดูเลยว่า
ฝาหอยแบบนี้ตัวหอยขนาดไหน
ใหญ่ไม่แพ้สุราชเลยนะ จริง
แล้วคือคุณซื้อได้เลยเพราะว่าเขาจัดมาแบบพร้อมเครื่องเคียง
ใบกระถิ่นน้ำพริกซีฟู้ดกระเทียมทอดกรอบพร้อมทาน
จัดมาเลยภายในกล่องนะคะพอดีคำยี่สิบตัวราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองคุณ

แม่ค้าเขาบอกว่าเขาทำอาชีพหาของทะเลสดมาขายเนี่ยนานแล้วนะ
เรียกว่าเป็นมืออาชีพ
เมื่อก่อนเนี่ยจะแกะหอยนังรมใส่ถุงถุงละห้าสิบบาทแต่ว่าโควิดเนี่ยขายไม่ดี
ก็เลยต้องมีการคิดวิธีการปรับเปลี่ยนการขายแบบใหม่เลยหันมาแกะหอยนางรมเป็นตัวตัวเป็นฝาฝาแบบนี้ค่ะ
มีฝาด้วยไงแสดงความเป็นหอยนังรม
เดี๋ยวมันต้องมีฝาเพื่อแสดงความเป็นหอยนังลมใช่ไหม
ดูสดใหม่แล้วเวลาเวลาทานเนี่ยมันได้อัตรรสในการยกฝาขึ้นมากรอกปากสด

อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากใส่ถุงเนี่ยมาเป็นใส่กล่องเห็นไหม
แล้วแกะให้ดูสดแบบนี้ลูกค้าเห็นก็เอามาเลยเอามาเลยสิบกล่องแบบนี้
เขาก็ขายคู่กันไปกับอาหารทะเลอื่นพวกปูทะเลสดแถมต้มให้ทานด้วย

เนี่ยคุณดูสิบรรยากาศนะเรียกว่ามาจากทะเลก็ขึ้นมาฝั่ง
แล้วก็วางขายกันตรงนี้พร้อมทานเลยด้วยซ้ำไป

ชอบหอยนังลมเนี่ยนะใส่เครื่องให้แน่นเลยนะซีฟู้ดต้องใส่
ตัวพริกเผาแล้วก็มี หอมเจียวและ หอมเจียว
กระถิ่น บางทีใส่เป็นต้นเลยนะ
ไม่กินเม็ดเข้าไปด้วยเหรอ ต้องแบบบางคนบีบมะนาว
บีบมะนาวทีหลัง เอ้ยเข้าตา ถ้าบีบในปากอะ
แล้วก็ เย็นๆนะ ใช่น้ำเย็น ชื่นใจ น้ำน้ำเย็น
ฟังแล้วก็หิวเลยก็ใครชอบนี่ดิฉันว่าน่าจะชื่นอกชื่นใจจริง
ลองแวะเวียนไปอุดหนุน นะ กินน่ากิน
ที่จังหวัดระยองนะคุณผู้ชมนะ